ร้ายแบบสวาดสุดสวิงกิ้ง
โอ้ยมีทุกรูปแบบในคอนโดแห่งนี้ในห้องแห่งนี้

ไฟเฟย์นี่ทำกันเป็นเหมือนสตูดิโอถ่ายหนังแบบย่อม
เขาบอกว่าอยากดูนี่สามารถเข้าไปดูสดได้เลย

ฉพาะในบ้านเรานะมันออนไลน์ไปทั่วโลกนะ เออในห้องพบอะไรบ้าง อย่างที่บอกเขา

กว่า ยี่สิบ ชีวิตนะคะ มีกลุ่มคนจีนเนี่ยเป็นนายทุนเป็นคนว่าจ้าง จะจ่ายเงินให้กับเหล่านักแสดงเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปนะ หนึ่งคลิปเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย วันหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด คลิป ครับโอ้โฮ คูณเข้าไปก็เยอะอยู่นะ นักแสดงคนหนึ่งจะได้คนละเท่าไหร่รู้ไหม ถ้าเฉลี่ยแล้ว สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อวัน เออตำรวจบอกตอนนี้เดี๋ยวจะสืบสวนหาคนเกี่ยวข้องทั้งหมดและกลุ่มคนจีนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยรู้มาแบบนี้ว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เท่าไร อ้อ
คุมตัวผู้ต้องหา หก คนค่ะ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดี ก่อนที่จะไปตามหาตัวคนที่เป็นนายทุนน่ะนายทุนใหญ่กลุ่มใหญ่มันจะมีหัวหัวขึ้น